แม่มันระทึกมากกว่าถนนซุดแล้วรถบรรทุกมันตกลงไปในกรุงเทพ
ค่ะ ไปถึงสวยสติ๊กเกอร์ได้ยังไงเนี่ย
มันลากเชื่อมโยงกันไปขนาดไหนเนี่ย ไม่น่าเชื่อนี่
นี่ก็คนหัวแตกนี่ก็รถลงถนนเอ้า นี่คนเขาบาดเจ็บนะ
เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยเรามีอัปเดตเหตุการณ์ให้แล้วนะครับ แถวแถวสุขุมวิทปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่ง ค่ะ อืม
เริ่มต้นเหตุการณ์ก่อนนะฮะอยู่ดีดีรถบรรทุกมาเนี่ย
รถบรรทุกสิบล้อบรรทุกดินโครนมาเนี่ยค่ะขับผ่านมาแล้วพลึ้งลงไปเลย
ตรงท้ายรถที่ล่วงลงไปหน้ารถก็คือแหงนขึ้นอย่างนี้เลย
หน้าไปได้ท้ายไม่ไหว เอาลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
พลาดเนี่ยนะปลาไม่ได้แล้วต้อง ไม่ต้องเขาต้องรีบ ต้องวิ่งเลน ยังไม่ออกมาเลย ตำรวจไม่ออกมาเลยมั้ยนะ

แต่ท่านผู้ชมดูภาพตรงนี้หน่อยนี่เห็นไหม
เห็นแผ่นเหล็กไหม แผ่นเหล็กก็ไม่ได้ว่าบางบางนะ เออนี่มันเป็นแบบ เห็นค่ะ หนามาก
โอ้โหนี่เห็นไหมฮะ คือท่านผู้ชมครับ
ทางผู้ว่ากทมเนี่ยอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์บอกว่า ตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยอย่างที่ทราบเขามีโครงการเอาสายไฟฟ้าลงดินใช่ไหม มันจะต้องมี ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะมาทำงานตอนกลางคืน

ทำเสร็จปุ๊บเขาจะเอาแผ่นเหล็กหนาอย่างนี้
มาปิดเอาไว้ แล้วรถก็วิ่งผ่านตอนกลางวัน ซึ่งถ้าน้ำหนักรถตามปกติเนี่ย ค่ะ
มันผ่านได้อยู่แล้ว แต่มันเกิดอะไรขึ้นช่วงเที่ยงวันนี้
รถบรรทุกคันนี้เนี่ยฮะสิบล้อคันนี้เนี่ย
ผ่านมาแล้วไปต่อไม่ได้นะครับแผ่นปูนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดเมตร
ที่ปิดอุโมงแนวสายไฟใต้ดินเนี่ยลึกสิบห้าเมตรนะฮะ

ส่วนหัวได้แต่ท้ายปึ้งลงมาอย่างนี้นี่โอ้โหแผ่นปูนขนาดนี้เห็นไหมฮะ
พังถล่มลงไปอย่างนี้เลย มันเกิดอะไรขึ้น
อาจารย์ชัชชาติตั้งข้อสันนิษฐานอยู่สองอย่างน้องมิ้น ค่ะ
หนึ่งก็คือรถบรรทุกบรรทุกน้ำหนักเกิน อ่า
หรือไม่ก็สองมาตรฐานของแผ่นปูน รองรับน้ำหนักไม่ได้
ต้องไปตรวจสอบนี่ปากซอยสุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับหนึ่งนะฮะในกรุงเทพนะครับ

นี่กลางถนนสุขุมวิทนะฮะอาจารย์ชัชชาติบอกคานเหล็กที่วางด้านล่างแผ่นคอนกรีต

หรือรถบรรทุกดินน้ำหนักเกินที่กฎหมายกำหนดหรือไม่

เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บนะฮะมีรถแท็กซี่กับจักรยานยนต์เนี่ย
พังเสียหายด้วยคนเจ็บสองคน นี่รถบรรทุกสิบล้อนะฮะ
คนขับรถบรรทุกดินคันนี้เนี่ยไม่เป็นอะไรนะฮะ

อ่าคนที่ผ่านไปผ่านมานี่รายเดอร์นี่เจ็บไปคนหนึ่งด้วยนะครับ
คนขับรถบรรทุกคันนี้เนี่ยบอกบรรทุกดินโครนออกมาจากไซส์งานก่อสร้าง
เป็นไซส์งานก่อสร้างคอนโดในซอยสุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับสอง
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่ง
กำลังจะบรรทุกดินไปนครปฐม
คือไซส์งานก่อสร้างเนี่ยบางทีเขาต้องขุดดินออกมาใช่ไหมดินคง
ดินโครนอะไรพวกนี้นี่ฮะมาถึงจุดเกิดเหตุยืนยันว่าไม่ได้ขับเร็ว
บรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่าเขาบอกเขาก็ไม่ทราบ
เพราะเขาแค่ทำหน้าที่ขับรถ

นี่เป็นการขับรถบรรทุกครั้งแรกเที่ยวแรกในชีวิต
แจ็คพอร์ตเลยทีเดียว นี่ฮะโอ้โห
แต่ทีนี้ถ้าจะรู้ว่าเอ๊ะตกลงมันบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่าเนี่ย
มันก็ตรวจสอบไม่ยากใช่ไหม

อาจารย์ชาติชาติบอกไม่ยากหรอก
ก็เดี๋ยวไอ้ดินของกลางมันยังอยู่ท้ายรถบรรทุกอะ

นะ นี่แล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ
นี่ระหว่างที่กำลังรอให้ให้เขามาตักดินไปชั่ง
เนี่ยนะฮะเพราะยังไงก็ต้องเอารถบรรทุกขึ้นมาอยู่แล้วใช่ไหม

มันก็ต้องเอาให้น้ำหนักเบาก่อนก็ต้องหนักดินโครนท้ายรถออกมาเนี่ยฮะ
ก็ไปเจอสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่หน้ารถ

มีสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่หน้ารถนะ

เป็นนี่ นี่รูปดาว มีเลขอะไรไหมตรงกลาง
ดาวแล้วเขียวขาวเป็นภาษาอังกฤษฮะ

แล้วนี่ติดกลางรถแบบว่า
เขาก็เลยเอ๊ะมัน เห็นเด่นชัดทีเดียว
สติ๊กเกอร์นี้มันมีความหมายอะไรไหม
สติ๊กเกอร์นี้ท่านได้แต่ใดมา

แต่งรถหรือมันจะแปะตรงกลางขนาดนั้นเลยเหรอพี่อุ๋ย
บางทีต้องผ่านเข้าออกใช่ไหมหมู่บ้าน
จะได้รู้ว่าอันนี้มาของงานนี้อย่างนี้

เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบรรทุกเกินยี่สิบห้าตันนี่ถือว่าผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะอ่าทีนี้ช่วงเย็น

คืออาจารย์ชาติชาติบอกว่าต้องมาตักดินออกไปจากท้ายรถ

อ่า ว่าดินโครนที่บรรทุกมาเนี่ยน้ำหนักมันเกินไหม

ปรากฏว่าช่วงเย็นมีคนมาตักดินให้ใช่ไหม อ่า
ก็ตอนแรกทุกคนก็บอกว่านี่ไงที่อาจารย์ชัดชาติบอก

ปรากฏนี่ตำรวจอะไรก็มานะ
แต่มีมีรถมาตักดินไปเนี่ย
เขาบอกไม่ใช่รถของเจ้าหน้าที่ที่มาตักดินนะฮะ
เอ้านี่เหรอแล้วรถใคร
แต่เครนเข้ามาในพื้นที่อย่างนี้
หรือเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่
แต่ตามรายงานบอกไอ้ที่มาตักเนี่ยแล้วตักใส่รถบรรทุกสีขาว

เออ แล้วรถบรรทุกคันนั้นเนี่ย

ปากซอยสุขุมวิทย์ หกสิบสี่

นี่ไงตักย้ายมาเลย

ไปยังบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทย์นั่นแหละ

คือเจ้าหน้าที่กรทมนะฮะ

คือดินของกลางใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะมันต้องตรวจ
ไง เออ เอ้าดูไปดูมาเอ้าไม่ใช่พวกเรานี่ แล้วเลี้ยวเข้าไซต์งานก่อสร้างเลยฮะเป็นเป็นที่ส่วนบุคคลซึ่งเจ้าหน้าที่เขาไม่กล้า
เข้าไปแล้ว ก็เลยได้แต่ถ่ายคลิปจากจากข้างนอก เข้าไม่ได้เดี๋ยวโดนบุกรุก
อ่าไม่ไรอย่างนี้ก็เห็นอะมามามามา คานตรงกลางเนี่ยมีปัญหา นี่คานตรงกลางมีปัญหาก็จะมีสองอันอะรถน้ำหนักเกินหรือเปล่า หรือว่าไอ้ตัวคาน
ได้มาตรฐานครับ ใช่แต่ดูน้ำหนักก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยเพราะเลนมันเต็มกระบะเลยแต่เราก็ได้ย้ำมาตลอดแล้วที่ผ่านมาปีนึงเนี่ย มันมีทั้งระบบที่ฝาไม่เรียบคนอันตรายอะไรเงี้ยมันก็มีหลายเรื่อง ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ